คลิปหนึ่งถูกแชร์กันอยู่นะคะก็เป็นที่พูดถึงกันเยอะเลย
เป็นคลิปลูกค้าปะทะแท็กซี่แถวหาดกรรมลาลูกค้าบอกว่า
เรียกไปตรงนี้ไม่ได้ไกลมากคิดตั้งหกร้อยแพงไปไหม
นี่ขูดรีดเงินเขาหรือเปล่าแท็กซี่บอกขูดรีดอะไร
เขาใช้ราคานี้กันมาตั้งแต่เปิดคิวแล้วลองไปดูคลิปที่เขาเถียงกันนะคะ
มึงอะพูดหาว่ากูโกง พี่คิดค่าแท็กซี่เท่าไหร่คะ หกร้อยบาท แล้วก็เนี่ย ก็ไปเรียกแก๊ปผมบอกว่ารถผม local taxi ผมวิ่งหกร้อย บาท สองร้อยค่ะ อย่า ชี้นิ้ว

ไม่มีมารยาท ฮะแล้วมึงมีมารยาทมาจากไหน กด
หนึ่งเก้าหนึ่งตอนนี้เลย เอากดไปเลยกดไปเลยไป โอเคป่ะป่ะป่ะ กดไปเลย กำลังจะกด ถ่ายเลยนี่นี่นี่
กูแท็กซี่ ภูเก็ตครับอ่ากูแท็กซี่

หกร้อย ในแก๊ปเท่าไหร่นะ ในแก๊ปร้อยหกสิบแปด โอเคกำลังจะไป กับแก๊ปร้อยหกร้อยหกร้อยหกสิบ แปดบาท ไม่ใช่ ไอโบ มึงก็ไป กับแก๊ปมึงก็ไปกับแก๊ป ก็ ก็ก็กู บอกว่าของกูหกร้อยมึงไม่พอใจก็มึงไปหาคัน อื่น ไป ฮัล โหลครับ ผมกำลังโดนข่มขู่ครับหน้าร้าน

ว่าเควินพลเป็นคนโพสต์ไว้

ภูเก็ต ยี่สิบแปด มกราคมเขาบอกว่า
มากินข้าวร้านดีมากเลย

มาเจอนักเลงแท็กซี่หน้าร้าน

เขากดเรียกแท็กซี่จากแอปพลิเคชัน
ราคาขึ้นว่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท

ขอยกเลิกเพราะว่าดูจากโลเคชั่นแล้ว

ผู้โดยสารตรงนี้ไม่ได้ไม่อยากมีปัญหา

ตรงนี้เขามีแท็กซี่หน้าร้านคุมพี่
ผมเข้าไปรับไม่ได้ก็เลยอะไหน

ครับเขาบอกหกร้อยบาทโอ้โห
ในแอปเนี่ยร้อยหกสิบแปด แท็กซี่หน้าร้านบอกหกร้อยบาท แล้วก็ แต่มารับไม่ได้ อ่า

ทะเลาะกันวิทย์จะทะเลาะวิวาสอยู่แล้วค่ะ

คุณหมอฟันคุณทันตแพทย์ชื่อดัง
คุณหมอสุนินใช่คุณหมอสุนินซุปเปอร์ด็อก
ใช่ค่ะส่วนหญิงสาวในคลิปที่เป็นคนถือมือถือก็คือแฟนสาวของคุณเควิน
นี่ซ้ายมือคือคุณหมอสุนินคุณพ่อคุณพ่อของชายเจ้าของคลิป
ใช่ค่ะส่วนคนทางขวาก็คือคนเจ้าของคลิปบอกอย่าชี้นิ้วน่ะ

ไปกินเสร็จปุ๊บตอนจะออกเนี่ยอ่าผมจะเดินทางกลับโรงแรมใช่ไหม
ก็เลยกดเรียกในแอป ตอนแรกเรียกโบลต์
ผมก็กดเรียบร้อยแล้วแหละเขารับเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ผ่านไปแป๊บหนึ่งโบ๊ทโทรมา
โบ๊บอกว่าเฮ้ยน้องครับพี่พี่มารับข้างในนี้ไม่ได้นะ
พี่แถวนี้แท็กซี่เขาคุมพี่เข้ามาไม่ได้
เราก็เอ๊ะตกใจ
ทำไมทำไมถึงรับไม่ได้
ผมก็เลยโอเคเดินออกไปหน้าร้าน
มันก็มีคนที่แบบว่าอธิบายไม่ถูกอะ
คนรับแท็กซี่อะเนอะแบบที่จะยืนคุมแล้วก็แบบ

ผมว่าโอเคพี่ครับผมไปไปรีสอร์ทครับผม
พี่เขาก็บอกน้องพี่ไปเจ็ดร้อยสักพักเปลี่ยน
บอกว่าน้องพี่ได้หกร้อยผมก็บอกเขาเฮ้ยมันไม่ใช่ละ
ในโบลต์ที่เรากดเมื่อกี้เนี่ยมันมันเท่าไหร่ มันเท่าไหร่นะ ร้อย
บาท มีถูกสุดร้อยร้อยหกสิบร้อยถูกสุดร้อยหกสิบใช่ไหม ร้อยมีถูกสุด ร้อยหกสิบกว่าบาท
หกสิบกว่าบาทถึงสองร้อยกว่าบาท
ผมว่าเฮ้ยจะจ่ายหกร้อยนี่มันใช่ไหม
ผมก็เลยใจร้อนนิดนึงแหละบอกไปว่า
โกงนะพี่แบบนี้แบบนี้ไม่ถูกต้อง
แล้วเขาอะเริ่มแบบ ชูนิ้วกลางใส่
อะไรอย่างนี้ หนูก็เลยแบบไม่ใช่ละเจ็ดครับผม
แล้วเขาก็แบบเดินพอเขาชูนิ้วกลางใส่แฟนหนูก็เลยแบบ
พี่พี่อย่างนี้เริ่มเถียงกลับ
ต้องเถียงกับมันก็เถียงกันไปเถียงกันมา
เขาก็แบบเดินเข้ามาใกล้แล้วก็มาชี้หน้าหนูชี้แฟนหนู

อันนี้อุตส่าห์ว่าเขาให้เรานะชี้หน้าผู้หญิงได้ยังไงเนี่ย
หนูก็เลยงงว่าหนูไม่ได้เป็นคนไปด่าเขาแล้วเขาจะมาชี้หน้าหนูทำไม
อันนี้เสริมนิดนึงนะชี้หน้าไม่พอไม่ใส่แมสด้วยนะตะโกนตะคอกเนี่ย
ช่วงโควิดเนี่ยเห็นในคลิปเลยแบบอู้น้ำลายกระเด็นแผด
ตำรวจก็เลยพาไปโรงพักแต่เขาตั้งข้อสังเกตว่าตอนที่พาไปโรงพักอะ
ไปแค่ตัวเขากับแฟนสาวทำไมไม่พาแท็กซี่ไปด้วยอะ

ใช่แต่ทำไมไม่พาไปพร้อมกันไปเขาก่อน
จบไปทางฝั่งของคนที่โพสต์เรื่องไปคุยทางฝั่งแท็กซี่บ้างดีไหมคะ

เราไปคุยกับพี่เจษดาหรือพี่หนุ่มคาหะปณะวัยสี่สิบแปดปี
คนที่อยู่ในคลิปเนี่ยเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีการชูนิ้วกลงนิ้วกลางอะไรใช่ไหม
พี่เขาบอกยืนยันก่อนเลยว่าไม่มีการชี้นิ้วกลาง
แต่ยอมรับว่าเขาโมโหมากจริง
จากคำว่าโกงมาหาว่าเขาโกงเขาโกรธ
แต่ยืนยันว่ามีการชี้นิ้วกลางและไม่มีการถูกเนื้อต้องตัวด้วย
การยั่วยุเกิดขึ้น ทางฝั่งเขายั่วยุพูดจาแบบไม่ยอมจบยังหาว่าโกงยังอะไรอีก ผมก็เลยถามเดินเข้าไปถามหาเหตุผลด้วยอารมณ์ที่ที่ เรื่องมันเริ่มจะจะจะเดือดขึ้นแล้ว ด้วยที่เขาไม่ยอมหยุดว่า
คำว่าโกงนี่แหละ ก็ไปถามหาคำตอบเหตุผลว่า
โกงคุณยังไงอะไรโกงยังไง
ในเมื่อคุณยังไม่ได้ใช้บริการรถผม

คือพี่แท็กซี่เขาก็ยืนยันนะคะว่าราคาหกร้อยบาทเนี่ย
เป็นราคาแท็กซี่ท้องถิ่นหรือว่าโลคัลแท็กซี่
เขาวิ่งกันมาตั้งแต่สถานบริการตรงนี้เปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยวแล้ว

ส่วนเรื่องแอปเรียกแท็กซี่ที่เขาไม่มารับตรงจุดนี้
ไม่ใช่ว่าเขาเป็นมาเฟียเจ้าถิ่นคุมหรืออะไร
คิดว่าน่าจะเป็นการเกรงใจกันมากกว่า

เหมือนอย่างบ้านเราที่บางทีวินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม

ก็ให้ห่างออกไปประมาณกี่เมตรกี่เมตรก็ว่ากันไป

เขาเกรงใจเพราะว่าทำงานร่วมอาชีพกันมากกว่า
เขาก็ไปจอดรับอยู่จุดอื่นที่ใกล้กัน
ก็เรียกพี่แท็กซี่คนนี้ไปให้ปากคำแล้ว
รายละเอียดวันพรุ่งนี้เก้าโมงครึ่งเหมือนกัน
เราก็เลยไปคุยกับนายจตุรงแก้วกษิรักษาการขนส่งจังหวัดภูเก็ต
เรื่องค่าโดยสารรถรับจ้างตกลงมันคือราคาท้องถิ่น
ราคาที่เขาวิ่งกันแบบนี้อยู่แล้วจริงไหม
เขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่หรือว่ารถตู้ที่อยู่ในระบบของจังหวัดและขนส่งเนี่ย

โดยภูเก็ตทางจังหวัดเนี่ยมีประกาศเรื่องค่าอัตราจ้างรถบรรทุกคนโดยสารสำหรับรถยนต์บริการในจังหวัดภูเก็ต
ประกาศใช้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมปีที่แล้ว
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเอารัฐเอาเปรียบผู้โดยสารหรือหลอกลวงนักท่องเที่ยว อืม
สรุปย่อคือให้ถืออัตราค่าจ้างบรรทุกคนโดยสารเป็นอัตราขั้นสูงสุด
สำหรับผู้โดยสารไม่เกินสี่คน
และสามารถต่อรองราคาได้ระหว่างผู้โดยสารกับคนขับ
เช่นเขาจะไปกรรมลาไปป่าตองใช่ไหมคะ
เมื่อสักครู่นี้เจ้าของคลิปสองคนกับแฟนสองคน
หาดกรรมลาไปหาดป่าตองอัตราค่าโดยสารอยู่ที่ สี่ร้อยบาท

ใช่ทีนี้รักษาการขนส่งจังหวัดภูเก็ตบอกว่า

ถ้าผู้โดยสารไม่พอใจก็ปฏิเสธได้ไม่ต้องขึ้นรถคันนี้ไม่ต้องจ่ายเงิน

ส่วนกรณีเรื่องที่ว่าคนขับรถมีการเรียกค่าโดยสารที่สูงเกินกว่าราคาที่จังหวัดประกาศใช้
ขนส่งอย่างที่บอกไงว่าเขาเรียกให้ไปชี้แจงแล้วพรุ่งนี้เก้าโมงครึ่ง
คือผู้โดยสารในคลิปเนี่ยคุณเควินเนี่ยเขาก็ปฏิเสธแล้วนี่แหละ

แต่เขาบอกที่เขาต้องไปถามเพราะว่าเขาเรียกแอป แต่รถแอปเนี่ยสองคันบอกพี่ผมมาไม่ได้จุดนี้

ฝากทางกรมการขนส่งทางบกหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ภูเก็ตไปดูให้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ

เมืองท่องเที่ยวนะครับ ที่นน อืม